เป็นสาวกู้ภัยคนหนึ่งค่ะกระโดดเข้าไปปั๊มหัวใจ
ช่วยเหลือผู้หมดสติจากอุบัติเหตุไฟไหม้

หลายคนอาจจะเห็นภาพแบบนี้ในหนัง

คือเห็นชัดเลยว่าเธอปีนขึ้นเปรย์มาเลย
แล้วก็เนี่ยค่ะขึ้นไปคร่อมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
แล้วก็ปั๊มหัวใจอย่างสุดแรงเลยนะคะ

สมัครกู้ภัยสาวร่างเล็กคนนี้ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในซอยจันทร์ ห้าสิบเอ็ด แยก สิบสอง เขตบางคอแหลม กรุงเทพ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวานเอง

พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้อย่างสุดความสามารถ
คนรอบข้างเขาก็แตกตื่นกันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางกู้ภัยก็รีบนำตัวผู้ชายคนนี้ส่งโรงพยาบาล
ต่อมาก็ได้รับคำยืนยันจากแพทย์มาว่า
ชายที่หมดสติเนี่ยเขาสำลักควันไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ

เพราะว่าเธอก็อยากช่วยชีวิตให้ได้เธอก็พยายามเต็มที่
เหตุเพลิงไหม้จันทร์ห้าสิบเอ็ดแยกสิบสองผู้ป่วยหมดสติ

แล้วก็ชื่นชมจิตสำนึกของกู้ภัยสาวร่างเล็กคนนี้ว่า
คือณวินาทีนั้นเนี่ยความคิดอย่างเดียวเธอคือ
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บให้รอดชีวิต